รถคันที่จะให้คุณผู้ชมได้ดูนี้นะครับแน่นอนว่าคุณจะคิดว่าเป็นรถทูโทน
แท้จริงแล้วสีรถของเขาคือรถสีขาว
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เพราะว่าโลกโซเชียลเขาเผยแพร่เรื่องราวของรถคันนี้นะครับ
เพราะว่ารถเก่งนับร้อยไปเปลือเลอะเทอะยางมาต่อย
ดูเรื่องราวนี้กันเลยนะครับโลกโซเชียลเขาเผยแพร่ออกมาคุณ
รถคันนี้สีอะไรจ๊ะ สี ทูโทน

ผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่ชื่อว่าพัชรปพลนะครับได้โพสต์ภาพรถยนต์สีขาวคันหนึ่ง
โดนยางมาต่อยซะเป็นคราบคุณจะเรียกว่าคราบไหม
ดูแบบเห็นแล้วช้ำใจอะค่ะเป็น เรานะ ตกใจเลยเออ ครึ่ง
ครึ่งคันเลยนะฮะกระเด็นติดเต็มรถเสียหายเกือบทั้งคันนะครับ
เขียนข้อความว่าเจ้าของรถคันนี้บอกผมว่า
มีรถถูกยางมะตอยกระเด็นใส่เกือบร้อยคัน
เพราะว่าไม่มีป้ายกั้นหรือป้ายเตือน
ส่งผลให้รถนักท่องเที่ยวที่สัญจรช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
ต่างได้รับความเดือดร้อนจากงานลาดยางมะตอยเป็นจำนวนมากครับ
ขณะที่ก็มีชาวเน็ตอีกหลายคนเลยนะคะ
ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพว่าเจอยางมะตอยกระเด็นใส่แบบนี้เหมือนกัน
อย่างสมาชิก เฟซบุ๊ก รายนี้นะคะบอกว่า
ยางมะตอยเจ้าเอ๋ยจงหายไป นี่ยังแค่เฉียดเบาๆ

เฮ้อ ประเทศไทย จะทำทางเทยางมะตอยก็ไม่มีอะไรมากั้นบอกเลย
โดนกันแทบทุกคัน เมื่อวานขากลับจากเพชรบูรณ์
คันสีบรอนเงินนี้ยังเบานะกระเด็นติดล้อนิดหนึ่งใต้ท้องรถ

แปะแปะเนี่ย แปะแปะไม่ค่อยขับออกต่างจังหวัดแล้วรถ

ไม่คือแปะใต้ท้องรถเราก็ยังช้ำใจแล้วนะ

ไม่ออกแต่นี่แปะข้างรถรอบคันรอบคันเลยนะครับ
เราก็สอบถามไปทางพันธบรวจเอกพีรเพชรอุบลจิต
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรน้องไผ่
เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ด
ถนนสายสระบุรีลมศักดิ์ช่วงระหว่างหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแปด จริง
สาเหตุเกิดจากผู้รับเหมาเข้ามาดำเนินการลาดยางมาต่อยโดยภาระการ
จากภารกิจปรับปรุงพื้นผิวถนนช่วงปีใหม่
โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากทางสถานีตำรวจหรือทางแขวงการทางก่อน
ล่าสุดได้ตักเตือนแล้วก็สั่งให้หยุดดำเนินการแล้ว
รวมถึงนำป้ายมาตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการสัญจรไปมานะครับ
ส่วนผู้ที่รับความเสียหายจากการลาดยางมะตอย
สามารถเข้ามาร้องทุกข์กับบริษัทผู้รับเหมาได้ที่สถานีตำรวจภูทรน้องไผ่
ซึ่งตอนนี้มีหลายรายการมาแจ้งความไว้แล้ว
แต่ว่ายังไม่มีการพูดคุยในเรื่องของการช่วยเหลือและรับผิดชอบ
เมื่อวานนี้ในรถปลดทุกข์ตรวจสอบไปด้วยคุณ
ตรวจสอบไปกับพอแขวงการทางเขตสอง
พอบอกว่าจริงเขามาลาดยาง
และเขามีการแจ้งให้ทางแขวงการทางทราบแล้ว
คือมันเป็นผ่านการผ่านขั้นตอนแหละ
แต่ว่าเรื่องของป้ายติดเตือนเขาก็บอกมีนะ

แต่พอบอกว่ามันก็อาจจะเป็นช่วงที่รถเยอะ
ตอนนี้กำลังเรียกทาง หน่วยงานที่รับผิดชอบ
ก็คือทางผู้รับเหมามาพูดคุย
แต่ว่าช่วงนี้เป็นวันหยุดก็เลยน่าจะหลังปีใหม่
แต่ความรับผิดชอบทางผอบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าให้โทรไปเลยที่แขวงการทางสำหรับคนที่เป็นผู้เสียหายนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมไว้นะครับ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ห้า หก นะครับ ศูนย์ ห้า หก

จะได้รู้ว่าใครมีความเสียหายมากขนาดไหนนะครับ
แล้วก็จะได้ให้ผู้รับเหมาแสดงความรับผิดชอบต่อไปด้วย

ตอนปีใหม่ก็สามารถเดินทางได้ตามปกติและปลอดภัยจากยางมะตอย